พูดถึงชื่อของคุณตายนี่ก็มีอีกชื่อนึงตายเหมือนกัน
แต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่านักร้องลูกทุ่งสาวดอกย่า
ตายอรไทยจ้ะพี่จ๋าเอง
ใช่ค่ะแล้วพี่ตายอรไทยเนี่ยเขาก็เป็นศิลปินที่ไม่เคยปล่อยให้แฟนเพลงเขาเหงาเลยนะ

บอกเลยว่าช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนี้นะคะพี่ตายเขาเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ภายใต้ชื่อตายอรไทยดอกย่ากลางเมืองใหญ่
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เลยถือเลิกดีค่ะไปไหว้ขอพรแล้วก็บอกกล่าวกับราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีซะเลย
ซึ่งแม่พึ่งเนี่ยก็เป็นนักร้องในดวงใจของพี่ตายที่พี่ตายเขาเคารพนับถือมากแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำให้พี่ตายมีชื่อเสียงมาได้จนถึงทุกวันนี้
เพราะพี่ตายบอกว่าคือเธอใช้เพลงของแม่พึ่งในการเดินสายประกวดร้องเพลงค่ะ
โดยวันนี้นะคะเธอได้นำคิวการแสดงคอนเสิร์ตในเดือนมิถุนายนมาบอกกล่าวกับแม่พึ่งพร้อมกับร้องเพลงให้กับแม่พึ่งได้ฟังด้วยค่ะ
วันนี้มาขอพรแม่ผึ้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้จะเป็น คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของต่ายนะคะ
อันนี้คือลืมไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแม่เป็นศิลปินที่อยู่ในดวงใจตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็มีบางเพลงของแม่นะคะที่ตายได้มีโอกาสได้แบบฝึกร้องฝึกซ้อมแล้วก็นำขึ้นไปประกวดบนเวทีคอนเสิร์ต
ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตดอกหญ้ากลางเมืองใหญ่นะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ ก็ฝากแฟนๆรายการนะคะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ส่วนแฟนๆนักเสี่ยงโชคไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่าพี่ต่ายอรไทยเขาได้ทำการเสี่ยงเซียมซีมาฝาก เรียบร้อย ซึ่งเธอเสี่ยงได้เลขทั้งหมด สามครั้ง อะให้ดูกันสาม สามครั้ง สามอันแบบนี้ ผล คือ ค่ะ แคปก็ได้นะ
บอกแค่นี้ดวงใครดวงมันนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้พี่ต่ายเขาเสี่ยง เซียมซีเอาเลิกเอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลจริงๆแล้วคนในวงการบันเทิงเองนักร้อง ลูกทุ่งเองเนี่ยนับถือแม่พึ่งพุ่มพวงอยู่แล้วจะ ทำอะไรก็ต้องมาบอกกล่าวแม่พึ่งขอพรนั่นแหละเพื่ อความ เป็นสิริมงคลใช่ ค่ะ ถูกต้อง อา ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่ตายอรไทยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ